ไปถึงเมื่อวานนี้ยังมีอีกหนึ่งดารา
ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็คือคุณมิวนิษฐา

ก็เป็นไปตามปกติไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรให้น่าตกอกตกใจเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอค่ะ ไม่ใช่การ์ดของพวกเราค่ะพวกเราไปกันแบบว่าเด็กน้อยมากเลยค่ะไม่โซนพิเศษอะไรเลยค่ะก็เป็นโต๊ะปกติ
มีผู้ชายคนหนึ่งมาบอกเราว่าเนี่ยเขาเป็นคนของทางร้านนะอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดว่าแบบมีอะไรก็บอกเขาได้
แบบว่าเป็นสมมุติว่าแบบมีคนมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างนี้หรืออะไรอย่างนี้
ก็จะบอกมาบอกเขาได้เลยแล้วก็อ๋อโอเคค่ะค่ะแล้วก็ไม่ได้อะไร
ไม่ได้มีกาดอยู่รอบค่ะก็มีพนักงานเสริมมีอะไรอย่างนี้เดินไปเดินมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีแค่ผู้ชายคนนี้ค่ะที่เขาเหมือนแบบบอกเราว่าเขาจะมาช่วยดูแล
ก็งงมากเลยว่าอ้าวตายแล้วมีชื่อพวกเราไปอยู่ในรายชื่อแบบว่าเป็นลุมกระทืบด้วยอะไรอย่างนี้

คือระหว่างที่อยู่ที่ร้านไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นไม่เคยมีปัญหาอยู่ที่ร้าน
ไม่มีอะไรเลยคือไปเข้าห้องน้ำออกมาก็ไม่ได้มีคนทะเลาะกันหรืออะไรอยู่หน้าห้องน้ำ
ก่อนจะกลับโมเห็นแค่ว่าคนมุงกันอยู่ตรงมุมนู้นอย่างนี้
แต่เราก็ไม่ได้ยังไม่ได้เห็นว่าเขาทำอะไรกันนะห้องน้ำหญิง
ก็มีแค่สองห้องเองในนั้นแล้วเวลามึงไปเข้ามึงก็ไปเข้ากับพี่แต้วใช่ไหมคะก็
ก็คนละห้องก็เต็มแล้วเราก็ยังต่อคิวอยู่เลย
จริงแล้วไม่ได้มีไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวนักแสดงเลย
กล้ายืนยันเลยว่าไม่เกี่ยวข้องเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่า ตำรวจต้องการจะสืบสวนหรืออะไรเราก็ยินดีค่ะ อืมนะคะ
ก็เล่าเป็นลำดับขั้นตอนนี่แหละแล้วก็มีช่วงหนึ่งคุณเจมส์เขาบอกเอาไว้ว่า
ระหว่างที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วเนี่ยออกมาจากทางที่จะไปขึ้นลิฟต์
ก็ได้เจอกับดาราคนหนึ่งแต่ว่าไม่รู้ว่าใคร
เขาไม่ค่อยรู้จักดารานั่นเองเขาก็เลยไม่สามารถ แต่เป็นผู้หญิงนะ

แต่ว่าอย่างที่มิวบอกแหละว่าเขาก็ไม่ได้สังเกตความผิดปกติอะไรนะคะ
อันนี้เราก็ต้องฟังความหลายข้างก่อนเนาะ

ตอนนี้เรียกได้ว่าเรามาร่วมทำการบ้านพร้อมกัน